ว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือ
น้ำงามเสด็จสมเป็นเพชรเข้มข้น
กลับเข้ามาสู่รายการเพชรดาราประกายเพชร วันนี้นะครับเหล่าเพชรดาราของเราทั้งหกคนนะครับจะมาโชว์บทเพลงลูกทุ่งในเครื่องแบบ

ตอนนี้นะฮะจะเป็นบทเพลงที่
คนแนวหลังเป็นสาวสวย
ร้องเพลงให้กับหนุ่มแนวหน้า
น้องจูจุกับบทเพลงแนวหลังยังคอย

ถึงตอน วัน
ที่พี่ลาจาก

ต้องมาจาง

กัน เออ

ดอกอ้อ

คงจะรอ

รผัน เออ
ช่อ อัน

นคืนมา

เสียงรัก

เสียงรัก

ทหารกล้า

ได้นี้นา

ใจของไทย

ดอกรัก

ยชอบ

เสียงรัก
เสียงรัก

คน

ยังคอย

พี่ ขอ

น อยู่แนวหลัง

ไทย เอ๋
ช่อ รา

เอ้ย
ช่อ ลำ

กลับมา
ขอบคุณค่ะ

ค่ะ
ฝึกอีกแล้วเนาะเราตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ครูเขาสั่งให้ทำ จำต้องก้มหน้าทน
เราเป็นเพียงทหารเกณฑ์คนจน
ใช่ลูกในพันใช่หลานในพล
โทเราแค่พลทหาร
เกียรติต้อยต่ำหน้าดำก็เพราะทำงาน
อยากขอร้องท่านผู้การได้โปรดสงสารทหารสักหน่อย
ผมร้องเพลงมาถึงท่านผู้พันผู้หมวดกองร้อย
อย่าได้คิดชิงชัง พวกรุ่นหลังรุ่นพี่
เราน้องใหม่ปีนี้ วอนรุ่นพี่เอ็นดู
จะทำอะไรพวกผมเกรงใจ
คุณครูพังไปผิดไกลอภัยเถิดครูนึกว่าอุ้มชูเถิดนา
ยดต้อยต่ำอยู่ใต้บังคับบัญชา
หากจะใช้ให้บอกมา พวกผมไม่ว่าถ้าแม้นทำได้
จงปราณีพวกผมพลันที่มาจากแดนไกล
หากทนศึกไม่ไหวพวกผมคงไม่อยู่ร่วมชายคา

ลาผู้ฝึกใจดี คืนท้องที่บ้านนา
แฟนคงคอยชะเง้อใจลอยห่วงหา
ทุกคืนเฝ้าฝันทุกวันพร่ำหาหวังจะได้มา
ปลอบขวัญ เจ้าอย่าห่วงเลยนะจ๊ะนงคราน
โปรดจงยิ้มหน่อยตาหวาน เป็นแทนทหารเข้มแข็งสักหน่อย
รอเวลาถ้าพี่ได้มากลับจากกองร้อยจะดีใจไม่น้อย
ยิ้มให้สักหน่อยนะขวัญตา โอเค ขอบคุณ เหล่าทหารสวัสดีครับ
กล้าด้วยเป็นไงครับคุ้นหูไหมคุ้นหูไหม อ๋อก็ เริ่มคุ้นนะฟังอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ครับ ใช่ครับอาทิตย์หนึ่ง อ๋อจะต้องได้ฝึกงานหนึ่งอาทิตย์ ของหนูอะเสียงแหลมปี๊ดเหมือนคนนกหวีดไปใส่ในปากแล้ววีดวีดเลย ก็ยาก
กนิดนึงค่ะ เพราะ ว่ามันต้องหวาน ใช่ค่ะ เออต้องหวานปกติเราเป็นคนเสียงเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าร้องเพลงเฉพาะร้องเพลง

ไม่จริงค่ะ ไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้เป็นนะ มันต้องหวาน
ใช่เวลายิ้มเนี่ยหวานหวาน
เวลาน้องเขายิ้มมาก็รู้สึกหวาน มห้าใช่ไหมพี่

แล้วนึกว่าอยู่มหาวิทยาลัย
โอ้ยหนูหน้าแก่เหรอ ไม่ไม่

ไม่หมายถึงว่า ดูร้องเพลงเออดูความสามารถ ไม่

อันนี้วอร์มหรือทำอะไรน้อง

เหมือนเจอเปรตใช่ไหมครับ

แล้วเดี๋ยวกลับมากับเพชรดาราประกายเพชรครับ

เอาเร็วพูด เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น